ต้องตามต่อนะครับกับเรื่องราวของทีมชาติไทยครับ

เดินทางไปถึงสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ

ว่าจะปล่อยตัวชนะทิพย์สงกระสิน
นะครับนั่นก็ถือว่าเป็นข่าวดีพอสมควร

กำหนดการเนี่ยก็คือจะเดินทางถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ
ชนาธิปเองก็เปิดเผยนะครับว่ารู้สึกขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องในครั้งนี้นะครับกับการประสานงานที่ให้เขาเนี่ยได้เดินทางไปที่ ยู เอ อี ได้นะครับ
ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับการสนับสนุนจากสโมสรก็คงไม่สามารถเดินทางไปได้เช่นกัน
ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในฟุตบอลโลกครับในฐานะของแฟนชาวไทยนะครับ
ตอนนี้ชนะทิพย์มีอาการเจ็บอยู่นั่นเอง
ร่างกายล่าสุดจากการเปิดเผยของคุณพ่อของชนาธิปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยสมบูรณ์ราว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ขณะที่ธีราทรบุญมาทันที่ถอนตัวไปก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากเหตุผลเรื่องของการเดินทางขากลับเข้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ก็อาจจะส่งผลถึงสภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะครับในการที่จะกลับไปเล่นให้กับสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับ
ก็มีแฟนๆบางส่วนนะครับก็เข้าใจแต่ว่าบางส่วนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
ล่าสุดครับธีราทรเองก็ออกมาโพสต์ความในใจนะครับก็ไม่ได้มีการระบุว่ามีการเชื่อมโยงกับการถอนทีมชาติไทยในครั้งนี้หรือไม่นะครับ
แต่ว่าก็มีการออกมาโพสต์ใน Facebook เนี่ยใจความสำคัญดังนี้ครับก็คือจงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำมาตลอดเป็นพอสิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้เชื่อมั่นตรงนี้นะครับซึ่งก็มีแฟนฟุตบอลเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากเลยครับ
อุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ย สามสิบหกถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส แต่ว่ากลางคืนเนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส นี่คือพยากรณ์ในเดือนมิถุนายน ซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยจะต้องลงแข่งขันนะครับ กลางวัน สามสิบห้าถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียส ร้อนมากๆครับ แต่ถ้ากลางคืนเนี่ยก็จะอุณหภูมิลดลงมาหน่อยอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ปริมาณน้ำฝนนี่ไม่มีฝนตกเลยนะครับ พยากรณ์ว่าเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนปริมาณความชื้นในอากาศเนี่ยล่าสุดอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรหมาย
ความว่านักเตะอาจจะรู้สึกหายใจลำบากเพราะว่ามีปริมาณอากาศมีขออภัยครับมีปริมาณไอน้ำในอากาศเนี่ยค่อนข้างมากพอสมควรครับเพราะฉะนั้นทีมชาติไทยต้องเจอแน่นอนกับสภาพอากาศในลักษณะเช่นนี้ครับ